คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเลยทีเดียว
เพราะมันอุกอาจมากหนุ่มคนนึงค่ะพยายามตามง้อขอคืนดีกับแฟนสาว
แต่ปรากฏว่าแฟนสาวคงอยากไม่อยากจะกลับไปแล้วอะแล้วเขาทำยังไงไหมคะเนี่ย
เดินเข้ามาเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อเห็นด้านหลังที่มือไพ่หลังไว้ไหมคุณผู้ชม
ปืนค่ะ ปืนค่ะตามเข้าไปกระหน่ำยิงแฟนสาวคุณผู้ชมต้องใช้คำว่ากระหน่ำจริงๆ
ตรงนี้อยู่หน้าเคาน์เตอร์ยิงแล้วนะคะยิงแล้วค่ะแล้วยิงต่อค่ะเหมือนกับผู้หญิงก็พยายคือเนี่ยโดนแล้วนะคะ
เธอจะมีจังหวะล้มลงไปแล้วเหมือนเธอจะเข้าไปอยู่ตรงบริเวณใต้เคาน์เตอร์
หนุ่มคนนี้ไม่หยุดค่ะเดินเข้าไปบริเวณในเคาน์เตอร์ แล้วไปจ่อยิงอีกหลายนัด
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะจังหวะนี้เขาเปลี่ยนแมกกาซีนค่ะ
คือมันหมดแม็กซ์แล้วอะ มันหมดแม็กซ์เหมือนที่พี่ปอบอก
ใส่แมกกาซีนใหม่ยิงซ้ำอีกค่ะ ถึงบอกว่านี่เป็นเรื่องที่อุกอาจจริงๆนะคะ
คนร้ายคนนี้อย่างที่เห็นเลยสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวใส่แมสสีดำ
เดินเข้าไปแบบนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะสักช่วงค่ำเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ
ไปเจอกับผู้บาดเจ็บค่ะชื่อนางสุภาพรขำละเอียดอายุสี่สิบห้าปี
ตามร่างกายโดนยิงไปถึงสิบสองนัดกระสุนเจาะเข้าบริเวณหน้าอกตามตัวและแขนขา
ทีมกู้ภัยช่วยประถมพยาบาลนะคะแล้วเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุไปเจอกับปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกกระจายเกลื่อนเลย
แล้วยังเจออีกโอ้โหทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ปลอกด้วยกันเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนคนเจ็บเล่าแบบนี้ว่า ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตแฟนค่ะของนางสุภาพร
จนเธอบาดเจ็บสาหัส เพื่อนร่วมงานตอนนั้นเนี่ยตกอกตกใจกันหมด วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วต่อมาทางด้านของผู้ก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ
คุณผู้ชมคะพันตำรวจเอกผู้กำกับการสพเอ่อสพพระนครศรีอยุธยานะคะเปิดเปิดเผยแบบนี้นะคะว่า
คือตอนนี้รู้แล้วนะไปตามรู้แล้วว่าตัวผู้ก่อเหตุเป็นใครก็คือนายศรีกรุงประสิทธิพรอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ก็เป็นอดีตแฟนเก่าของคนเจ็บจริงอย่างที่เพื่อนเล่านั่นแหละ
เขาเคยคบหากันมาสักประมาณสองสามปีค่ะ
ภายหลังคือเหมือนกับว่าตัวนางสุภาพรไปรู้มาว่าตัวนายศรีกรุงเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วมีภรรยาด้วย
ก็เลยตีตัวออกห่างแต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้ว แล้วก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่บ้านญาติในอำเภอนครหลวงของตัวคนก่อเหตุ

เร่งติดตามไล่ล่าตัวมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีนะคะโอ้โหก่อเหตุแบบนี้อุกอาจมาก
ใช่ยิงเขาจนหมดแม็กซ์แล้วเปลี่ยนแมกกาซีนยิงซ้ำอีกนะคะ
เจตนาฆ่าอย่างชัดเจนเลยนะคะ